อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าประชาชนเนี่ยเริ่มเดินทางกลับต่างจังหวัดตั้งแต่วันศุกร์คือวันที่ แปด เมษายนนะฮะ

ภาพรวมส่วนใหญ่ก็เดินทางกับรถโดยสารสาธารณะมากกว่า ห้าแสนคน
แต่ว่าถือว่ายังเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้

ส่วนใหญ่ก็มีการเลือกขับรถส่วนตัวกลับต่างจังหวัดกันครับ
นายนพรัชการุญยวนิชรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งหรือบกส.

เมื่อวานนี้นะครับคือวันที่เก้าเมษายนสองพันห้า
มีผู้ใช้บริการรวม หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า คน
เพิ่มขึ้นจากการใช้บริการวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา
ที่มีผู้ใช้บริการเป็นผู้โดยสาร หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน
แต่ว่ารวมตลอด สอง วันนะครับมีผู้โดยสาร สามแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน
ยังต่ำกว่าประมาณการที่บกษประเมินเอาไว้
ว่าจะมีผู้ใช้บริการประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนต่อวันครับ
ไปดูการเดินทางด้วยรถไฟกันบ้างครับ
เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมามีผู้โดยสาร เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คน
ส่วนเมื่อวานนี้ครับมีผู้โดยสารไปใช้บริการ เก้าหมื่นแปดพันหกสิบสอง คน
รวม สอง วันมีผู้ใช้บริการ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหก คน
ซึ่งก็ต่ำกว่าประมาณการที่การรถไฟประเมินไว้เช่นเดียวกัน
คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการประมาณหนึ่งแสนคนต่อวันนะครับ
ไปดูการเดินทางด้วยเครื่องบินกันบ้างครับ
ท่าอากาศยานดอนเมืองและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
รวมสองวันครับมีผู้โดยสารเดินทางเฉลี่ย สามแสนเจ็ดหมื่น คน
มีเที่ยวบินรวม สองพันสองร้อยเจ็ด เที่ยวบิน
ต่ำกว่าที่กระทรวงคมนาคมประมาณการเอาไว้ว่าจะมีผู้โดยสาร หกแสนสี่หมื่น คน
และเที่ยวบินเฉลี่ย สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เที่ยวบินนะครับ
นายสรรบรังคสิริประธานเจ้าหน้าที่
ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตเลียมขั้นปลายของบริษัทปรท
ก็ประเมินว่าช่วงของเทศกาลสงกรานปีนี้
ประชาชนจะหันไปใช้รถยนต์ส่วนบุคคลในการเดินทางมากขึ้น
เนื่องจากว่าราคาน้ำมันนั้นถูกลงกว่าปีที่ผ่านมาครับ
ทำให้ยอดการใช้น้ำมันจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นถึง
ร้อยละสิบเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
ส่งผลให้ทั้งปียอดการใช้น้ำมันจะขยับสูงที่สุดในรอบสองปีครับ
ขายน้ำมันจะอยู่ที่วันละสามสิบล้านลิตร
จากยอดขายน้ำมันช่วงปกติของวันเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านลิตรนะครับ
ปตทยังยืนยันว่าจะไม่ปรับราคาน้ำมันขึ้นหรือลงในช่วงของสงคราน
เพื่อป้องกันการกักตุนน้ำมันที่จะเป็นต้นเหตุให้น้ำมันขาดแคลนได้
พร้อมขอความร่วมมือประชาชนให้ใช้น้ำมันกันอย่างประหยัด
แม้ว่าราคาน้ำมันจะถูกลงนะครับ
ก็ลงกันนะครับทั้งเรื่องของน้ำมันทั้งเรื่องของน้ำสงกรานเนี่ยก็ใช้กันอย่างประหยัดกันด้วย
ป้องกันการขาดแคลนนั่นเองนะครับ ใช่ค่ะ